คุณผู้ชมคะปลากระป๋องแลกมอเตอร์ไซค์ไหวไหมคะ

คือมีผู้ชายคนหนึ่งทำทีสมมุตินะเข้ามาหาพี่อุ๋ยที่บ้านอย่างนี้
พอดีแบบไม่มีเงินเนี่ยจะขอแบบยืมเงินแต่มีปลากระป๋องอยู่

เดี๋ยวนี้มาเป็นแบบนี้ลองไปดูนะคะ
ของให้ดีกว่า ไม่ได้ช่วยเหลือคนจนไม่ได้บุญเนาะพี่เนาะได้บุญเนาะขอได้บุญของครับเอาความหวังแล้วทิ้งไว้ดีกว่า งั้นขอบคุณครับได้บุญนะครับขอให้ได้บุญครับ อันนี้ให้นะครับ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่าคืออย่างนี้ฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ย มาที่บ้านหลังนี้จอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้าน

มาไหว้มาขอความช่วยเหลือจากเขาบอกมอเตอร์ไซค์ผมน้ำมันหมด

ผมไม่มีอะไรจะมาแลกกับเงิน

มันก็เป็นของที่ใช้เงินสดแลกได้เนอะมีคุณค่าเหมือนกันเนาะ

ไถมาไถมาบ้านนู้นเนี่ยเขาไม่ให้เงิน

อ่าที่ท่านดูตอนแรกนะฮะเดี๋ยวขอดูนี่เห็นไหมบ้านหลังนี้เนี่ย
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็เห็นใจ
อ่าทีแรกทางผู้หญิงเจ้าของบ้านออกมาก่อนแล้วก็ให้สามีออกมาคุยดีกว่า
นะฝ่ายผู้ชายเจ้าของบ้านออกมาคุยเนี่ยเขาก็เห็นใจ
ก็ให้เงินไปสี่สิบบาท
บอกนี่ผมมีปลากระป๋องนี่เห็นไหม

ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนพี่จริงน้ำมันผมหมด
เนี่ยนะอุตส่าห์ใจดีให้เชิดเงินหนีไปเลยนะคะ
พอได้เงินปุ๊บมอเตอร์ไซค์ติดขึ้นมาเลย

เมื่อกี้บอกน้ำมันหมดนี่ปลากระป๋องยังไม่ได้ยื่นให้เลยนะ
แล้วนะ แต่จะถ่ายให้พ้นหน้าบ้านหน่อยก็ไม่ได้

เจ้าของบ้านเนี่ยเดินออกมาดูเลยเจ้าของบ้านเอาโพสต์ไว้เตือนภัยนะคะ

แต่สุดท้ายก็สตาร์ทรถหนีไปเฉยเลย
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเพิ่มทรัพย์นะคะในอำเภอ
ทองจังหวัดชนบุรี ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก

เขาเนี่ยไม่ได้โดนเป็นคนแรกก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน
วันนั้นเขาให้ไปแค่สี่สิบบาทเพราะว่าน้ำมันเป็นขวดมันมีขายไงคะราคาแค่สี่สิบบาท
แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
เข็นไปแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงนะ
ก้าวเดียวแล้วก็ขี่ออกไปเลยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นโรคจิต
หรือเป็นมิจฉาชีพกันแน่ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ต้องเอาหลานเอาญาติมาอยู่เป็นเพื่อนแฟนที่บ้านเลย
เพราะว่าแฟนเป็นผู้หญิงคนเดียวกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ
ก็ทีแรกหยิบมาประมาณร้อยหกสิบ ครับ
หยิบมาร้อยหกสิบเนอะแล้วผมผมก็เลยหยิบหยิบมา
ผมผมบอกว่าเดี๋ยวผมเอาไปให้เอง
แล้วแล้วผมดูสังเกตแล้วดูท่าทางแล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเป็นขวดมันก็มี

มาณสี่สิบว่าเดี๋ยวค่อยไปเติมเนาะสี่สิบบาท

เขาบอกว่าก็ผู้ชายคนนี้ขี่รถมาถึงจอดหน้าบ้าน
บอกขอตังค์หน่อยรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันจะหมดแล้ว
เขาเนี่ยยืนฟังอยู่แล้วเขาก็เลยหยิบปลากระป๋องขึ้นมาหนึ่งกระป๋อง
บอกว่าไม่ได้มาขอฟรีนะพี่เอาปลากระป๋องมาแลกด้วย
แต่ดูไปแล้วเขาบอกว่าดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเขาเลยไม่ได้ให้
ในวงจรปิดของบ้านนี้จะเห็นหลังแรกที่ไปแล้วเขาไม่ให้ไง

ก็จะตั้งจุดสกัดตรวจสอบผู้ชายคนนี้ให้มาดูลาดเหลากันด้วยแหละ
ว่าจะมีการก่อเหตุอะไรยังไงหรือเป็นคนคือเป็นป่วยไหม
หรือว่าคือมิจฉาชีพจริงคือโจรจริง

ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ต้องเปิดประตูออกมา
โทรบอกผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านเอาก็แล้วกันนะคะ
ก็อาจจะทำอย่างนี้มาได้หลายหลังไง
ก็ทำไปเรื่อยหลังนี้ไม่ให้ก็คงมีสักหลังนึงให้อย่างนี้